ตามกันต่อค่ะกับการจากไปของพี่โรเบิร์ตสายควันค่ะ
เมื่อเช้านี้นะคะพี่บอลเชิญยิ้มนะคะนักคอมแล้วก็พี่แจ๋วค่ะ
ภรรยานะคะของพี่โรเบิร์ตก็ได้นำกระดูกของพี่โรเบิร์ตเนี่ยค่ะ

ซึ่งพี่บอลก็เล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะว่า
มันมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
คือกระดูกตอนแรกที่ยกออกมาเนี่ยเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลย
คือไม่มีคนไปจัดไปวางอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ
พอเห็นแบบนี้ปั๊บนะคะพี่บอลก็เชื่อเลยนะคะว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยไปสบายแล้ว
เพราะว่าเป็นรูปหัวใจน่าจะมีความสุขนะคะ
แล้วก็มีภาพที่นำกระดูกออกมาเรียงเป็นรูปตัวคนแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูกันค่ะ
โรยดอกไม้นะคะแล้วก็พรมน้ำอบก่อนที่จะนำมาเก็บไว้ที่บ้านนั่นเองค่ะ
เราไปดูวินาทีที่พี่แจ๋วภรรยาจุดทูบ
ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขออนุญาตนำกระดูกของพี่โรเบิร์ตเข้าบ้านกัน
ขอให้พี่โรเบิร์ตเข้าออกบ้านหลังนี้ได้อย่างสะดวก

ข้าพเจ้า ขออนุญาต อัญเชิญอัฐิ ข้าพเจ้า ขออนุญาต อัญเชิญอัฐิ รูป ดวงวิญญาณ รูป ดวงวิญญาณ ของนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์

ออกบ้านหลังนี้ โดย สะดวกด้วยเทอญ โดยสะดวกด้วย เทอญ เปิดเข้าบ้านพี่
เข้าบ้านเราเข้าบ้านเรา โอ้
นะคะที่ที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะเป็นรถที่พี่โรเบิร์ตรักคุณผู้ชมนะคะ
และนี่แหละค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่พาพี่โรเบิร์ตกลับบ้านแล้วก็นำไปเก็บไว้ในห้องพระห้องนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้คือบ้านที่พี่โรเบิร์ตรักมากค่ะ
นอกจากบ้านหลังนี้แล้วนะคะเรายังพาไปดูรถกระบะค่ะ
รถกระบะคันนี้คือกระบะคู่ใจของพี่โรเบิร์ตค่ะ
พี่บอลบอกว่ารถคันนี้พี่โรเบิร์ตรักมาก
ห่วงมากนะคะก็จอดไว้ที่หน้าบ้านแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ไม่มีใครกล้ายุ่งตั้งแต่พี่โรเบิร์ตจากไป
พี่แจ๋วซึ่งนั่งอยู่ข้างนะคะบอกว่า
ขนาดตัวพี่เองเนี่ยเป็นภรรยายังไม่กล้าไปแตะของรักของห่วงคันนี้ของสามีเลยคุณผู้ชม
ก็ให้ดูกันไปแล้วเนาะแต่ว่าที่ไม่ถามถึงไม่ได้เลยค่ะก็คือนี่ค่ะ
ภาพชวนขนลุกที่พี่บอลเชิญยิ้มโพสต์กลางดึกเมื่อคืนนี้
ภาพนี้คุณผู้ชมเห็นเงาดำที่อยู่ที่โรงพี่โรเบิร์ตไหมคะ
ใครเห็นก็ต้องบอกเหมือนพี่แจ๊กกะรีนเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
คล้ายใบหน้าของพี่โรเบิร์ตมาก
พี่บอลบอกว่าภาพนี้ค่ะมีคนถ่ายได้แล้วก็ส่งมาให้เขา
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคือพี่บอลบอกเขาก็ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลย
เพราะว่าคือพี่โรเบิร์ตเองก็เป็นพี่ชายที่ตัวเองรักมาก
พี่บอลบอกว่าของแบบนี้มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ตัวเองเนี่ยมีความรักความผูกพันกับพี่โรเบิร์ตมากคือเห็นอะไรก็ดูเป็นพี่โรเบิร์ตไปหมดนั่นแหละ
มันแล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่า มันมันก็ แต่ส่วนมากคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยเหมือนพี่เบิร์ด มามีความสุขได้เห็นงานยืนมองดูอะไรนู่นนี่นั่น นะบางคนก็อาจจะเป็นคิดเป็นอย่างอื่น
แต่คือความที่เรารักเราจดจำเราเราเห็นอะไรก็เป็นเขาไปหมด
ด้วยความรักความผูกพันอะเนาะใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะครอบครัวแล้วก็เหล่าเพื่อนสนิทนะคะจะนำอัฐิของพี่โรเบิร์ตไปลอยอังคารที่แม่น้ำบางประกงบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะ คะ ค่ะค่ะอืม
ทีมข่าวของเราก็จะไปร่วมส่งพี่โรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันนะ
ยังไงคุณผู้ชมก็รอติดตามบรรยากาศได้ในบันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ค่ะก็สิบโมงเช้านะคะก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ของครอบครัวเพราะว่าพ่อของพี่โรเบิร์ตเนี่ยก็คือศรัทธาหลวงพ่อโสธรมากเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะเป็นการส่งดวงวิญญาณให้กับพี่โรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยนะคะ